มาดูเรื่องราวนี้หน่อยนะคะเกิดขึ้นที่จังหวัดแพร่ค่ะ
คุณตาวัยเกือบแปดสิบปีแล้วญาติ ญาติเนี่ยสร้างบ้านลักษณะเป็นบ้านอยู่ในสวน ค่ะ
ก็คือบ้านสวนให้มาเฝ้าสวนเฝ้าไร่
ปรากฏว่าคุณตาบอกว่าไปนอนในบ้านแล้วมันนอนไม่หลับ
มันโดนผีอำทุกคืนเลยเห็นผู้ชายรูปร่างแก่ดำตะคุ่มตะคุ่ม
นอนไม่หลับกดทับหายใจไม่ออก
แกก็เลยตัดสินใจไปนอนหน้าบ้าน
ทำแบบนี้ทุกคืนในบ้านมีไม่นอนนอนหน้าบ้าน
แต่สุดท้ายมาพบว่าแกกลายเป็นศพ
สาเหตุเพราะผีอำหรือสาเหตุเพราะอะไร
เดี๋ยวเล่าให้ฟังค่ะคุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์กันก่อนค่ะ
ญาติบอกว่าทำใจไม่ได้เลยนะคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะ
ห่มร้องไห้แบบนี้
ผู้ตายก็คือนายทวนใจคอดีอายุเจ็ดสิบเจ็ดปี
โอ้จะแปดสิบแล้วนะก็อายุเยอะแล้วนะคะ
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยสภาพศพคือนอนคว่ำหน้าเสียชีวิต
คุณผู้ชมค่ะสาเหตุเกิดจากอะไรมาเดี๋ยวค่อยขยายความกันนะคะ
ไล่ไปเป็นลำดับแบบนี้ไปตรวจสอบสภาพศพคุณตาเนี่ย
คือเลือดไหลนองเต็มพื้นอันนี้ประเด็นที่หนึ่ง

ใกล้กับจุดพบศพเนี่ยไปพบไม้เท้าแปลว่า
ว่าข้อเข่าแกไม่ดีค่ะแล้วไปถามญาติเพิ่มเติม
คือคุณตาข้อเขาไม่ดีก็เลยต้องใช้ไม้เท้า
นี่แหละค่ะน่าจะเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้แกเสียชีวิต
เพราะจังหวะที่จะออกมานอนนอกบ้าน
ใช้ไม้เท้าพยุงตัวเองมาแล้วไปลื่นล้มหัวฟาดพื้น
จนกระทั่งหัวไปกระแทกพื้นแล้วเลือดไหลนอง
ไม้เท้าก็กระเด็นกระดอนไปคนละทิศคนละทางกับศพนี่แหละค่ะ
นี่แหละค่ะตำรวจว่าน่าจะเป็นตำรวจบอกว่าน่าจะเป็นสาเหตุหลัก
ทำให้คุณตาเสียชีวิตคือหัวไปกระแทกพื้นและเสียชีวิตนะคะ
ไม่น่าจะใช่ผีอำผีอำเนี่ยน่าจะเป็นเหตุผลรองแล้ว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านสวนในตำบลร่องฝ่องอำเภอเมืองจังหวัดแพร่นะคะ
หลังเกิดเหตุตำรวจก็ลงไปตรวจสอบ
ตรวจสอบเพิ่มเติมแล้วไม่พบร่องรอยการต่อสู้หรือการถูกทำร้าย
เราไปถามหลานของผู้ตายชื่อว่านายศักดาสมเกียรติอายุสามสิบเก้าปี
เล่าบอกว่าตัวเขาเองนี่แหละเป็นคนสร้างบ้านหลังนี้ให้กับผู้ตาย
เพื่อมานอนเฝ้าสวนทุกวัน
คุณสมเกียจบอกว่าก็คุณศักดาบอกว่าก็จะทำกับข้าวมาส่งให้
ให้คุณตาได้รับประทานแต่ปรากฏว่า
เช้าเมื่อวานเนี่ยสักประมาณค่อนไปทางสายแล้วแหละ
มาส่งแต่มาเห็นศพคุณตาเนี่ยนอนอยู่หน้าบ้านแล้วนะคะ

คือก่อนหน้านี้คุณศักดาบอกว่าคุณตาเคยเล่าให้ฟังว่า
คือบ้านเนี่ยสร้างเสร็จแต่ไม่นอนในบ้าน
เพราะรู้สึกว่าแน่นหน้าอกหายใจไม่ออก

คล้ายกับว่าถูกผีอำผู้ตายก็เลยออกมานอนหน้าบ้านแทน

คุณผู้ชมดูนะคะเราพยายามทำกราฟิกจำลอง
เห็นภาพชัดเจนแบบนี้เป็นรูปธรรมมากขึ้น
เนี่ยต่อมาสองวันก่อนค่ะ
ครอบครัวพาไปวัดไปประพรมน้ำมนต์แบบนี้ให้หลวงพ่อพรมน้ำมนต์ให้
แล้วหลวงพ่อก็ให้พระติดตัวผู้ตายมาพกติดตัวด้วย
คุณศักดาบอกว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายกลับไปนอนในบ้าน
เอาอีกแล้วรู้สึกหายใจไม่ออกคล้ายถูกผีอำ
ก็เลยเดินออกมานอกบ้านประกอบกับว่า
หัวเข่าไม่ดีก็เลยต้องใช้ไม้เท้าค้ำยันออกมาแบบนี้

คาดว่าผู้ตายน่าจะลื่นล้มใบหน้าหรือว่าหัวฟาดพื้น
จนกระทั่งเสียชีวิตแบบนี้ค่ะ
แกบอกว่า เจ็บหน้าอกหายใจบ่ค่อยออกครับ แต่นอนในห้องบอกไปได้เลยต้องนอนนอนที่กระเบื้องหน้าบ้าน ก็มีเรื่องอย่างอื่นไหมคะ อ๋อค่ะ ก็คุณลุงเขาเคยพูดว่ามีเกี่ยวกับ ผีสางไหมหรือว่ายังไง อย่างอื่นบ่มีครับ ก็แกจะว่านอน
ในห้องแล้วมันเหมือนมีมีใครมากดหน้าอกอะหายใจบ่ออก แต่ถ้านอนนอนตั้งนอกเนี่ยบ่เป็นหยัง
ก็เดี๋ยวตำรวจต้องส่งศพให้คุณหมอสถาบันนิติเวชนะคะ
ชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่งค่ะ